ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนะฮะกับปัญหาเรื่องของการถวายสัตว์ไม่ครบของท่านนายกรัฐมนตรี

นะครับทางด้านของนายวิศนุเครืองามก็ยืนยันนะครับพิธีรับพระราชทานพระราชดำรัส
พร้อมกับลายพระพระราชหัตถ์ในโอกาสเข้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันที่ สิบหก
กรกฎาคมที่ผ่านมาในช่วงเช้านั้นไม่ใช่การถวายสัตว์ปฏิญาณในรอบใหม่ครับ
หัสในโอกาสที่คณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน
ซึ่งพิธีรับพระราชทานพระราชดำรัสพร้อมกับลายพระราชหัตถ์จะมีขึ้นในเวลาเก้านาฬิกาของวันนี้ที่ตึกบัญชาการครับ
ก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวถึงเรื่องของคณะรัฐมนตรีว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกำหนดการจึงไม่ขอพูดรายละเอียดครับ
ทางด้านนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
กล่าวว่าพิธีรับพระราชทานพิธีรับพระราชดำรัสพร้อมกับลายพระราชหัตถ์ดังกล่าวนั้นเป็นข้อความเดียวกันกับในโอกาสที่ครม.เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนรับหน้าที่เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระที่นั่งอัมพรสถานโดยในครั้งนี้จะมีเป็นฉบับที่ส่งมาอย่างเป็น